ตำรวจยังคงเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแทงแม่เลี้ยงปล่อยเงินกู้ที่จังหวัดเชียงใหม่เสียชีวิตคาบ้านพักนะครับ
วันนี้ไปทำแผนแล้วก็จำลองเหตุการณ์เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ขณะที่ครอบครัวยังคงโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไป ติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นเสียงของผู้เป็นพ่อที่ร้องเรียกลูกสาวของเขา คือนางสมบุญอินสันอายุ หกสิบเอ็ด ปี
ที่จากไปไม่มีวันกลับหลังถูกคนร้ายก่อเหตุใช้มีดแทงจนเสียชีวิตคาบ้านพัก
ในตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีนายทศพรแก้วน้อย
เขยของผู้เสียชีวิตเป็นผู้เห็นเหตุการณ์

แต่คนร้ายอาศัยความมืดหลบหนีไปได้

และไฟฉายของคนร้ายที่ตกอยู่บริเวณข้างเคียง
วันนั้นก็คือผมนอนเล่นโทรศัพท์กับแฟนอยู่ในห้องตรงนี้ครับผมครับ
หลังจากนั้นผมได้ยินเสียงแม่เข้ามาเข้ามาเสร็จได้ตั้งขาตั้งรถแล้วก็เดินเข้าไปตรงมุมตรงที่พัดลมสีแดงซึ่งจะมีโต๊ะวางโต๊ะยาวขวางครับผม
ในส่วนของใต้ต้นช่วงลำไยตรงนั้นช่วงนั้นจะมืด

สิ่งที่เกิดขึ้นอยากให้เป็นเพียงแค่ฝันร้าย
และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับแม่ของเธอเอง แม่เป็นคนใจดีมาก โอ้ม่วน บ่เคยคิดร้ายกับใครบ่เคยทะเลาะกับใคร ชาวบ้านที่นี่ก็ รักดูแลมันเชื่อก็ไปถามชาวบ้านเลยเพราะเปิ้นจะอู้ว่าใด ทำกิจกรรมอะไรอย่างก็
ทำกับเปิ้ลตลอด ไปวัดไปวาตลอดบ่ขาด ดูแลพ่อดูแลบุพการีอย่างดี แม่ที่เสียไปนี่แกก็ดูแลจน จนหมดลมสุดท้ายอะ
ฝ่ายมาช่วยมันต้องยับได้แล้วเนอะ

จับได้แน่นอนพี่ก็บอกหู
ต้องอยากจับได้ค่ะเพราะไปอยู่บ้านอี้
ถ้าจับมาได้แล้วพี่จะต้องอยู่กันยังบาดภาวะมันก่อน
เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ยังคงสร้างความหวาดภาวะให้กับคนในชุมชนน้องตองอยู่ไม่จางหาย
ตราบใดที่ตำรวจยังคงจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
ซึ่งล่าสุดพลตำรวจตีจำนงรัตนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ได้เรียกประชุมตำรวจชุดขี้คลายคดีที่สพนตอง
โดยตั้งปมสังหารไว้สามประเด็น
ประเด็นแรกคือเรื่องเงินกู้ที่ผู้ตายปล่อยกู้
และกำลังมีคดีฟ้องร้องกันที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
ประเด็นที่สองกำลังตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตมีเรื่องเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
และประเด็นที่สามเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมด

เพื่อจำลองเหตุการณ์และเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
โดยจะเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว